วันนี้พาทั้งไปกินพาทั้งไปเที่ยว
พาทั้งไปดูเรื่องอะไรแปลก
ไปดูเรื่องนี้กันก่อนคุณผู้ชมฮะ
ยำหน้าแน่น
เอ๊ะยังไงยำหน้าแน่น
คุณผู้ชมแน่นชัวร์เลย

มาปัดแก้มเพิ่มกะสู้ให้หน้าแน่นไปกว่านี้อีก
คุณเต็มแล้ว แต่งเต็มแล้วนี่ไปร้านนี้ดีกว่า ยำหน้าแน่นนะฮะช่วงนี้เขา บอก เอาเหรอ ค่ะ อา
โอ้โห นี่ต้องมาร้านยำและร้านยำร้านนี้มีของดีก็คือ
มันแก้วของดีของจังหวัดมหาสารคามเอามาเป็นยำซะเลย
พ่อค้านี่พ่อค้าไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ติดขนตาไม่ได้ทาปากอะไรนะ
ใช่คืออย่างที่บอกไม่เกี่ยวกับเครื่องสำอางเครื่องแต่งหน้า
แต่เกี่ยวกับเครื่องหรือว่าไอ้พวกมันแก้วพวกเครื่องยำอะไรทั้งหลายแหละ
มันแน่นเต็มจานไปหมดนี่หั่นกันก่อนเลยมันแก้วของดีของมหาสารคามนะคุณนะ
เขาบอกว่าเนื้อมันแก้วมันมีความฉ่ำน้ำเมื่อนำไปคลุกกับน้ำยำ
มันยิ่งฉ่ำเข้าไปใหญ่เลยคุณเคย กินไหม เออ มันจะดูดไงมันจะดูดน้ำ เคยกินมันแก้วในถาดหลุมโรงเรียนอนุบาลเมื่อ ก่อนเนี้ยเออเอาเหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่คุณลองกินกับยำเนี่ยแล้วมันกรอบนะมีความหวานของมันนิดนึง
และมีน้ำยำที่มันซึมเข้าไปอยู่ในมันแก้วเนี่ยผมพูดจนน่ากินไหมล่ะ
แล้วก็มาใส่เลยแล้วแต่คุณจะเอาอะไรฮะใส่ยำใส่กุ้งใส่ปูปลาหมึกไส้กรอกหมูยอ
ยำรวมกันปรุงรสต่างขาดไม่ได้ถ้าคนชอบปลาร้าเหยาะเข้าไปหน่อยคุณ
น้ำปลาร้านะฮะแล้วก็ นี่ใส่พริกใส่มะนาวแท้เข้าไปน้ำมะนาวแท้เข้าไปนะฮะนัวๆเนาะ
จานใหญ่นะคุณนะกินได้หลากหลายหลายคนเลย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเขาบอกว่าทานได้ประมาณ ห้า คน
ร้านเปิดทุกวันฮะสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเลยใครอยากจะแซ่บตอนกลางวันก็ได้
ใครอยากจะแซ่บตอนกลางคืนก็ไปได้แต่ว่าเขายกเว้นเสาร์อาทิตย์นะ
เปิดไวหน่อยก็คือ สิบโมงเช้าคุณ ร้านตั้งอยู่ถนนสุรนารายณ์ฝั่งตรงข้ามประตูทางเข้า
มหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมาที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
โทรไปได้เพราะเห็นแน่นแบบนี้คุณโอ้โหเพราะว่าเดี๋ยวร้านจะแน่นคนเยอะ
ใช่ค่ะโอ้ย ไม่ได้แต่ง ครับ เบอร์ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะ ศูนย์จากเก้าหก
เห็นแล้วน้ำลายสอเลย ขอกลืนน้ำลาย ก่อน ใช่ไปกับแก๊ง เพื่อนนะสุดอะนะ ครับ
ทีนี้ค่ะกินกันแล้วเราไปสายเที่ยว กางเต็นท์แคมปิ้งกันหน่อยไหม อ่าฮะ โอ้อันนี้ก็
ดูบรรยากาศเห็นไหมคุณแค่เห็นแค่ภาพแรกแค่นี้ก็ฟินแล้วอะ
ไม่ใช่เมืองไทย โอ้ยไม่มีทางอะเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยของเรา
ยังไม่ไปไกลทั่วโลกเราไปอยู่ที่เมืองไทยอยู่ค่ะคุณผู้ชม
แต่อยากชวนไปที่นี่มากเลยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
งานนี้เลยค่ะ วังตาหงา สองพันยี่สิบสอง
ซึ่งเขาใช้พื้นที่อ่างเก็บน้ำวังตะหงาเนี่ยนะคะ
อยู่ที่อำเภอควนโดนจังหวัดสตูน

ชอบนอนเต็นต์กินปิ้งย่างริมน้ำ
เช้าปั่นจักรยานชมหมอกกลางป่า
กลางวันพายเรือขยักในอ่างเก็บน้ำ
กลางคืนมีกิจกรรมรอบกองไฟปิ้งย่างนอนชมดาวกัน
โอ้โหไปได้เลยค่ะคุณผู้ชมอบ

ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้เผื่อไปจัดกิจกรรมกันด้วย
น่าไปนะคุณนะผมชอบบรรยากาศแบบนี้
แล้วนี่อะไรอะเมื่อกี้ดูชาชักเหรอ?
ชาชักนี่ชาชักไฟด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเราไปที่บ้านหลังนี้กันหน่อยหนึ่งนะฮะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว
คุณผู้ชมสร้างไว้เพื่อลูก

คุณผู้ชมยกเป็นมรดกแล้วเขียน พินัยกรรม วันนี้พามา
ให้ลูกเลย คุณบ้าน หลังใหญ่ นี่ บ้านที่เราตั้งใจสร้างให้ ลูกๆเราทั้ง สิบเจ็
เดี๋ยวนะบ้านนี้เป็นบ้านน้องหมา
แล้วเจ้าของ เนี่ยเขาไม่เรียก น้อง หมาเป็น ตัวนะคะ ห้องน้ำเด็กๆจะถูกฝึกเข้าห้องน้
แล้วก็ ตู้ บิวอินขนาด ใหญ่ เตรียมไว้สำหรับเก็บสัมภาระขอ ลูก คุณผู้ชมฮะ วาสนา ของน้องหมา
ทั้งสิบเจ็ดคน ที่จังหวัดราชบุรีแห่งนี้ ค่ะ
ตู้เสื้อผ้าคนใส่ไม่ได้
เพราะมีแต่ เสื้อผ้า ของ ลูกน้อง หมา สี่ลิ้นชักนี้ เต็มไปด้วย เสื้อผ้านะคะ
เต็มตู้ไปหมดอุปกรณ์ต่างไม่ใช่ของคน
น้ำนะดื่มน้ำก๊อกไม่ได้นะจ๊
ต้องเป็นน้ำกรองเท่านั้นนะคุณ
อุปกรณ์ใดเป่าผมเครื่องซักผ้า
อุปกรณ์ล้างอะไรต่างนานา

มีอะไรบ้างชิวาว่าชิสุปอมเบอเรเนียน
ตัวเมียสิบหกคนตัวผู้หนึ่งคน

คุณบ้านหลังนี้พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
แล้วก็ทำพินัยกรรมให้ลูกทั้งสิบเจ็ดคน

ถ้าวันหนึ่งคุณพี่เจ้าของเขาไม่อยู่

นางสาวกัญจรัฐศักดิกรธนาสิริ

พี่ไก่เป็นนักธุรกิจสาวโสดผู้เป็นเจ้าของลูก
แล้วบอกว่าโอ้เดี๋ยวแม่จะเลี้ยงดูลูกนะ
แล้วก็จะทำพินัยกรรมให้ลูกนะคุณนะ
โอ้โหมีทั้งเครื่องอบผ้าเครื่องซักผ้า

แม่บ้านดูแลลูกเป็นอย่างดีเลยนะจ๊ะ
ให้ดูว่าเห็นว่าบ้านหลังนี้ทำพินัยกรรมให้ลูกทั้งสิบเจ็ดคนนี้นะฮะ
มีคนเข้ามาชมถึงเป็นล้าน
ดูดิเนี่ยคือมีแม่บ้านคอยดูแลอาบน้ำให้กับลูก
ครับผมขอเกิดเป็นลูกพี่ไก่
บางคนบอกนะขอเกิดเป็นหมาตัวที่เอ้ยคนที่สิบแปดเลยได้ไหม

ตักแบ่งนะใส่ชามแบบเท่ากันแบบนี้
โอ้โหลูกมีมรดกแล้ว

เที่ยงกินฟินเที่ยวสำหรับวันนี้นะฮะ